เอาเศษเหล็กมาต่อเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหม
แต่เนี่ยค่ะเขานำมาทำเป็นรูปพญานาค
แล้วเอาไปใช้ในงานบวชคุณสวยไหม

หลายคนนะที่จังหวัดกำแพงเพชรเขาตะลึงเลยอะเห็นไหมฮะ
ดูเกร็ดเขาสิเนอะ โอ้โห เออ นี่คือเหล็กนี่คือเหล็กค่ะ
ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะเมื่อวานนี้เขามีงานอุปสมบทลูกชายของรองนายกเทศมนตรีตำบลลานกระบือนะคะ
ภายในงานเนี่ยก็มีขบวนแห่นาคไปยังอุโบสถวัดแก้วสุริฉาย
ทางเจ้าภาพก็ใช้รถไถทางการเกษตรนะคะจัดตกแต่งเป็นรถแห่นาคอย่างสวยงามนี่นี่นะคะ
แล้วก็พิเศษก็คือบริเวณด้านหน้าหัวลากอะค่ะมีพญานาคที่เป็นหุ่นเหล็กออกแบบสร้างสรรค์ผลงานอย่างน่าทึ่งนะคะ
เป็นฝีมือของคุณสัญญาดอกบัวหรือว่าช่างอ้วนอายุสี่สิบห้าปี
เนื่องจากช่างอ้วนรู้จักมักคุ้นกับเจ้าภาพงานบวชเป็นอย่างดีนะคะครอบครัว
เจ้าภาพเองก็ประกอบกิจการรับซื้อขยะรีไซเคิลด้วยช่างอ้วนก็เลยนำเศษเหล็กเนี่ยมาเชื่อมต่อเป็นพญานาคที่วิจิตรงดงามที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
ใช้เวลาสักประมาณสองสัปดาห์เราไปถามช่างอ้วนนะฮะช่างอ้วนบอกว่า
หุ่นพญานาคเนี่ยลำตัวทำมาจากแหวนน็อตบริเวณเสียนทำจากอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์
ซึ่งประดิษฐ์ขึ้นเพื่อมอบให้เจ้าภาพ แล้วคนที่มาร่วมงานเนี่ยได้เห็นคุณค่าของวัสดุที่เหลือใช้
ประกอบกับเพื่อร่วมบุญในงานบวชครั้งนี้ด้วยนะคะโดย โดยเริ่มแรกเนี่ยที่สร้างพญานาคเนี่ย
เพราะอยากให้พ่อสุขภาพแข็งแรงซึ่งก็เห็นผลทั้งชีวิตแล้วก็การเงินก็ดีขึ้นด้วย
ซึ่งเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงช่างอ้วนหน่อยค่ะ
คือเกิดจากที่ว่าพ่อพ่อกับผมเกิดวันเสาร์เราเลยอยากทำอะไรที่มันแบบ
ปกป้องให้พ่อแข็งแรงอะไรขึ้นมาคือตั้งแต่ที่เริ่มทำก็รู้สึกว่า
เขาเขาโดนบันดาลอะไรได้หลายอย่างมีงานเข้ามามี การเงินไม่สะดุดตกไม่บกพร่องอะไรแล้ว
แล้วก็พ่อก็แข็งแรงดีทำให้เรารู้สึกว่าเราบูชาแล้วถูกต้องทุกอย่างแล้ว ฝีมือนี่
สุดยอดนะ สุดยอดเลยอะเราเห็นจากทีวีเรารู้สึกว่ามันสวยมาก
คนที่เขาได้เห็นของจริงเนี่ยโอ้โหถ่ายรูปกันแบบพลึบเลยนะคะ